เรื่องของการรับน้องโอ้กิจกรรมที่ทางสถาบันอาจจะไม่อนุญาต
แต่รุ่นพี่ชอบจะพารุ่นน้องไปรับน้องจริงเลยนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์ข้อความลงในโลกโซเชียล
บอกว่าน้องของเธอได้รับบาดเจ็บโรคกำเริบ
จากการที่รุ่นพี่สถาบันพาน้องชายของเธอไปรับน้องแบบป่าเถื่อนเนี่ยนะคุณ
สั่งแก้ผ้ากลิ้งพื้นท้าหนาวบาดเจ็บยังถูกด่าอีกนะครับ
ถูกรุ่นพี่ในสถาบันเดียวกันพาไปรับน้องนอกสถานที่กลางทุ่งนา

แล้วกลับมาในสภาพแผลเต็มตัวและโรคประจำตัวกำเริบนะครับ
โดยเล่าให้ฟังแบบนี้โดนรุ่นพี่บังคับให้แก้ผ้ากลิ้งบนพื้นต่อสั่งข้าว

กลิ้งที่พื้นหนามเมื่อเป็นแผลเอาเกลือป่นละลายน้ำราดลงไปบนร่างกาย

ใช่ครับแล้วก็น้องชายของเธอมีโรคประจำตัวอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็มีการแชร์เรื่องราวเหล่านี้ออกไปในวงกว้างนะครับ
เราก็ตามหาตัวของพี่สาวที่เป็นผู้โพสต์นะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองคุณ
รุ่นพี่สถาบันได้พาน้องชายพร้อมกับเพื่อน สิบสาม คน
ไปรับน้องนอกสถานที่ที่กลางทุ่งนาในอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่
ที่เข้าสู่ภาคเรียนที่สองแล้วยังจะรับน้องกันอีก
โดยอ้างว่าเป็นการรับน้องซ่อม
โดยตัวเธอเองก็ติดตามและทราบจากพิกัดในโทรศัพท์มือถือของน้องชาย
และเมื่อน้องชายกลับมาพบว่ามีบาดแผลเต็มตัวเลยนะฮะ
รวมทั้งโรคประจำตัวกำเริบเพราะน้องมีอาการความดันโลหิตสูง
เป็นโรคประจำตัวของน้องชายอยู่แล้วนะครับ
หลังเกิดเหตุการณ์พี่สาวก็ไม่พอใจเลยเสียใจมากนะครับ
แล้วก็คนที่เป็นคนที่ถูกรับน้องนะคุณ
ก็เปิดเผยด้วยนะ คนที่ถูกรับน้องเนี่ยเปิดเผยออกมา
บอกว่ารุ่นพี่นะพาไปรับน้องกลางทุ่งนาสั่งแก้ผ้าเหลือแต่กางเกงในตัวเดียว
ทำโทษต่างนานากลิ้งไปบนพื้นตามทุ่งนา
ไม่รู้จะกลิ้งอะไรนักหนานะครับท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น
ตัวเขาเองมีสภาพจิตใจย่ำแย่นะครับ
และเห็นการรับน้องแบบนี้เป็นเรื่องที่ป่าเถื่อนเกินกว่าที่จะยอมรับได้
รวมทั้งต้องการให้มีการยกเลิกเพราะดูแล้วไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ
พอเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับ
ทางพี่สาวของผู้ได้รับบาดเจ็บน้องชายที่ถูกไปรับน้องเนี่ยนะ
ก็ตำหนิทางมหาวิทยาลัยด้วย
ยังปล่อยให้มีกิจกรรมรับน้องที่รุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
น้องชายของเธอต้องจำใจไปร่วมกิจกรรม
เพราะถ้าน้องคนไหนไม่ไปเพื่อนคนอื่นจะโดนทำโทษแทนหนักขึ้น

หากนำเรื่องนี้ไปฟ้องอาจารย์และมหาวิทยาลัย
จะทำให้สาขาโดนปิดเพราะรุ่นพี่พากันทำผิดกฎของมหาวิทยาลัยนะครับ
อกจากนี้พี่สาวยังเปิดเผยภาพแชทของรุ่นพี่คนหนึ่ง
ส่งข้อความมาข่มขู่น้องชายของเธอ
กรณีที่จะเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะอาจจะส่งผลต่อคณะอาจจะถึงขั้นถูกปิด
และส่งผลกระทบต่อนักศึกษารายอื่นด้วยนะครับ
ใช่คือตัวน้องคนที่ได้รับบาดเจ็บที่ถูกรุ่นพี่รับน้องคนนี้บอกว่า
พอหลังจากพี่สาวเอาเรื่องนี้ไปแชร์โพสต์เขาก็โดนกดดันนะ
จากทั้งเพื่อนเอ่ยจากทั้งรุ่นพี่ด้วย
คือตอนนี้คิดแล้วว่าไม่อยากที่จะเรียนต่อที่นี่แล้ว
ใช่กำลังพิจารณาด้วยนะฮะว่าจะเอาน้องชายย้ายนะ